ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
คือนุ่งผ้าสีเหลืองเนี่ยนะคะแต่ว่าปิดหน้าปิดตาหมดเลยนะ
ปิดบังใบหน้าแบบนี้แอบเข้าไปในกุฏิของพระสงฆ์
จากนั้นก็แอบอยู่ในนี้อยู่แถวนี้
จนถึงช่วงเช้ามืด

ขโมยกุญแจเข้าไปในห้องของพระสงฆ์รูปหนึ่ง
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปทั้งหมดเลย

เรื่องนี้นะคะได้ภาพกล้องวงจรปิด

ก็คือผู้ชายที่ปรากฏในคลิปก็จะมีรูปร่างท้ว
แต่ว่าเขาสังเกตเห็นว่ามีสักลายเต็มตัวเลยนะ
ช่วงก่อเหตุแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ใช้ผ้าปิดจมูก
ตอนแรกเดินวนเวียนไปวนเวียนมาแถวกุฏิก่อน

พระสงฆ์ก็จะออกไปส่งน้ำ

เขาใช้จังหวะนี้แหละค่ะเข้าไปขโมยกุญแจ
แล้วก็เอาไปไขเข้าไปในห้อง
ห้องนี้ที่เขาเข้าไปได้เงินไปสี่พันบาท
วัตถุมงคลแล้วก็เอกสารสำคัญอีกหลายรายการ
หลังจากนั้นแล้วล็อกห้องไว้ตามเดิม

พระสงฆ์เจ้าของห้องเขาก็เข้าห้องไม่ได้สิคะทีนี้
ตำรวจพอไปถึงที่เกิดเหตุก็ไปถามคนที่อยู่ระแวกนั้น
ว่ามีใครเคยเห็นคนลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
เป็นแรงงานชาวกัมพูชาให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีชายชาวกัมพูชาแต่งกายคล้ายพระสงฆ์
เข้าไปพูดคุยกับแรงงานภายในแคมป์คนงาน
เขาบอกว่าหน้าตาเหมือนอยู่นะคล้ายอยู่นะ

ตอนนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างลงพื้นที่ค่ะ